ห้าทุ่มคุณผู้ชมทำอะไรกันเหรอคะคุณทำ

แล้วถ้าอายุสิบห้าสิบหกวัยรุ่นเนี่ยนอนแล้ว
จริงเขาต้องควรนอนแล้วนะ วัยกำลังโต นอนนอน

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเขาไปกันเป็นยี่สิบกว่าคนเลย

พี่ของน้องผู้ชายคนที่ถูกทำร้าย

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นมีคนเห็นเหตุการณ์

ถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนเข้ามารุมทำร้าย

มีจังหวะเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ทำท่าจะพุ่งชนด้วย
ตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะ

จากที่มันมีภาพวงจรปิดนี้ออกมา
จะเห็นเลยว่ากลุ่มวัยรุ่นเยอะจริงยี่สิบกว่าคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงบริเวณถนนในหมู่บ้าน

แล้วลงมือทำร้ายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง

ก่อนที่น้องคนที่ถูกทำร้ายตรงคนบาดเจ็บ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
เขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของน้องชายเขา

เหมือนเล่าว่าน้องเรียนอยู่มสี่เอง
ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนในสามคันด้วยกันนะคะ
เหมือนจะไปส่งเพื่อนกลับบ้านไม่ได้คิดอะไรหรอก
แต่อยู่ดีมีวัยรุ่นสักยี่สิบคนขี่รถมาแล้วมาไล่ทำร้ายแบบนี้
เรื่องราวก็ประมาณนี้หลังจากที่พี่สาวโพสต์เรื่องนี้ออกไป
แล้วเห็นบอกว่าหลังเกิดเหตุตัวพี่สาวตัวพี่

แต่ว่าเขาโพสต์เอาไว้ว่าตัวน้องชายเนี่ยถูกทำร้าย

มีการแจ้งความเรื่องนี้เอาไว้แล้วกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.บ้านธิ
แต่ประเด็นคือทีมข่าวของเราเนี่ยก็ต้องมีการลงไปก่อน
ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วต้องไปสอบถามกับคนที่เห็นเหตุการณ์
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องบริเวณนี้เห็นไหมคะว่ารั้วตรงนี้เป็นรั้วอะไร

ถูกค่ะคุณคิงอยู่ใกล้กับวัดเลยตรงจุดเกิดเหตุ
จะเห็นเลยเป็นภาพว่าวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นสิบสิบคันเลยในเวลานั้น

จุดเกิดเหตุห่างจากวัดบัวบกประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ชาวบ้านค่ะคุณพี่ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณธงชัยสุภาษีเล่าแบบนี้

เขาบอกเหตุการณ์มันเกิดห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสามกันยายน
เห็นรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มวัยรุ่นขี่ไล่ตามกันมา
แล้วปรากฏว่าจุดนี้มันห่างจากบ้านเขาสักประมาณคุณสิบห้าเมตรเอง
มีเด็กอายุสิบห้าที่โดนทำร้ายวิ่งมาที่บ้านเขาขอความช่วยเหลือ
พี่เขาบอกเฮ้ยตอนนั้นตกใจจริงไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะอะไรอะ
เพราะเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่มันมากันยี่สิบคนมันเยอะจริง
แล้วเห็นน้องอายุสิบห้าที่ถูกทำร้ายแกล้งสลบ
ตอนนั้นวัยรุ่นมันก็เลยแยกย้ายกันไปฟังเสียงพี่ธงชัยเล่าอีกทีค่ะ
ขี่มาทันนะมันถีบรถเลยอะ ถีบ ตกข้างทางนะพอดีมันวิ่งเนี่ย วิ่ง หนีเด็กมันไม่เคยนะ ครับโดนตีไม้ฟาดเนี่ย อ๋อ อ๋อครับก็เลยโดนรุมตี อาวุธอย่างอื่นมีไหมครับ ก็มาทันได้เห็นนะครับก็หลบมา เข้ามาในก็กลัวเหมือนกันนะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเด็กไหน อ๋อ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเขาก็ไม่รู้นะเป็นเด็กกลุ่มไหนอะไรยังไง
และทีนี้ค่ะเราก็เลยไปสอบถามเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะจากตัวคนเจ็บ
คนเจ็บเนี่ยชื่อว่าน้องเอกอายุสิบห้านามสมมุตินะคะแล้วก็ไปคุยกับแม่ของน้อง
ก็บอกแบบนี้ตอนเกิดเหตุเขาไปทำงานกับกลุ่มเพื่อนก็ขี่กันมามาถึงปั๊มน้ำมัน
คุยกันปกติอยู่ดีโดนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
แล้วยังขี่วกรถกลับมาไล่ตามเขาน้องบอกเห็นท่าไม่ดีรีบหนีเลยทีเดียว
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านปรากฏกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาถีบรถจักรยานของเขา
แล้วเพื่อนจนล้มเพื่อนก็วิ่งหนีกันจ้าละวันนะคะส่วนเขามาตรงจุดนั้นแหละ
แล้วโดนตีด้วยไม้แล้วยังถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ย
พยายามที่ที่ฉันบอกไงใน คลิปเห็นไหมเหมือนขี่จักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์พยายามจะพุ่งชนเขาครับ
สุดท้ายเขายังถูกเอาศีรษะไปกระแทกกับรั้วปูนจนหัวแตก
น้องทำไงรู้ไหมเอาตัวรอดอย่างที่บอกเหมือนพี่ผู้เห็นเหตุการณ์บอก
แกล้งสลบคุณ น้องยืนยันว่า
ไม่รู้จักและไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นนี้ค่ะ
เขาขี่ชิดแล้วก็เอาเท้าถีบให้ตกรถอะครับ

รอบแรกรอบสองนี่ก็ยังประคองรถได้อยู่

แล้วก็ผมกับเพื่อนก็วิ่งไปคนละทางกันครับ
แล้วเพื่อนผมก็วิ่งไปเจอคนช่วย
แต่ผมก็วิ่งไปตรงที่ในกล้องเลยครับที่กล้องเห็นเลย

โดนจับกระแทกแล้วก็ต่อยหน้าแล้วก็ไม้ทุบครับ
แล้วก็รถชนอีกครับ
ส่วนแม่ของน้องเอกเนี่ยแม่น้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
แม่บอกเลยเอาจริงปกติก็ไม่ได้ปล่อยลูกให้ออกไปข้างนอกกลางคืนนะ

แม่แล้วแม่เห็นสภาพลูกบาดเจ็บเลือดอาบมาแบบนั้น

อ่าสองคันเข้ามาแล้วแม่ก็ถามว่าน้องอยู่ไหน
ก็บอกว่าน้องโดน ทำร้ายค่ะนะคะ
เพิ่งทราบตอนนั้นนะคะแม่ก็ตกใจ
ก็รีบออกไปหารีบออกไปหาลูกเลยค่ะ

เจอสภาพแบบโอ้เลือด

เป็นแม่เนาะหัวอกแม่แทบจะแตกอะค่ะ ครั้งแรกของลูกที่ลูกออกไปค่ะ แม่ไม่คิดเลยว่าลูกอะครั้งแรกของลูกแล้วต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแม่พูดไปน้ำเสียงยังสั่นเคลืออยู่เลย

ทีนี้ตำรวจค่ะบอกแบบนี้ว่ารู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้วนะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นอดีตหัวหน้าแก๊ง
เฮ้ยเขามีแก๊งกันด้วยชื่อแก๊งซีซ่า
แล้วกลุ่มนี้อาจจะอายุประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี

มีสมาชิกในแก๊งเกือบยี่สิบคน
อายุตั้งแต่เท่าไหร่รู้ไหมคุณสมาชิกในแก๊งเขา
ค่ะคุณคิง จริงค่ะใช่แล้วเพิ่งแล้วหัวหน้าแก๊งเพิ่งพ้นโทษมาด้วยนะ โอ้โห ยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ย
ตอนนี้กำลังระดมพลออกอารวาส
ใช้คำว่าระดมพลด้วยเหรอคะอันนี้มันมันมันยังไงเนี่ย
ระดมพลอารวาสทำร้ายผู้บริสุทธิ์
ในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอรอบนอก
เพื่ออะไรรู้ไหมจ๊ะประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของแก๊ง

ตำรวจบอกเดี๋ยวก่อนสืบสวนอยู่ตอนนี้
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีค่ะ
สิ่งที่ทำนี่คือไม่รู้ว่าถ้าพ่อแม่รู้

แล้วก็ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนอีกถ้าหากว่าถูกตำรวจตามไปนะครับคุณผู้ชม